มาดูเรื่องของยาเสพติดกันต่อนะครับ

ทางพลตำรวจโทสมหมายเนี่ย

เราตามข่าวมาสักพักนึงแล้ว อะค่ะใช่ครับ
คือแก๊งมันทุกเม็ดเขาจะมีพฤติกรรม

คนที่จะมาช่วยขายยาเสพติดคุณ
โดยจะมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ

แต่ตอนนี้ก็ยังเหิมเกลิมอยู่นะครับ

เป็นคลิปที่เปิดใบสมัครเลย

หากใครรับปากรับยาบ้าไปขายแล้ว

คือเขาจะโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกาย
พวกเอเย่นที่ไม่ส่งเงินที่โกงเงินขบวนการ

คือพอโพสต์มันเหมือนเป็นการเชื่อดไก่ให้ลิงดู
คือเอเย่นคนอื่นก็กลัวก็อะไรแบบนี้
มีการโพสต์แบบนี้ออกมาอีกแล้ว

ครับ ชื่อเล่นชื่อปายครับ บ้านเลขที่ ตำบลอำเภอ จังหวัด จะมาสมัครเป็นพนักงานขายยาครับผม นาย บ้านเลข ตำบล อำเภอ จังหวัด ผมอยากสมัครขายยาครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นส่วนหนึ่งของคลิปแนะนำตัวนะ
ของชายที่อายุยังไม่ถึงยี่สิบปีเลย

พร้อมชื่อนามสกุลจริงชื่อเล่นที่อยู่
รวมไปถึงโชว์บัตรประชาชน

เพื่อขอสมัครเป็นเอเย่นขายยาบ้านะฮะ

เป็นครอบครัวมันทุกเม็ด
เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยจากเพจดังครับ

ดังกล่าวยังได้โพสต์ภาพล่าสุด

ยี่สิบเหมือนกันนอนอยู่บนพื้น

แล้วก็พนมมือไหว้ตาค้าง

อย่ามาขอร้องแล้วเวลาทำ

คลิปแล้วก็รูปเท่านั้นนะครับเฟซบุ๊กดังกล่าว
ยังโพสต์ข้อความเชิญชวนให้มาสมัครเป็นเอเย่นขายยาบ้าด้วย
โดยอ้างว่างานง่ายรายได้ดีเดี๋ยวแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้อะไรแบบนี้นะครับ
หรือแม้แต่ใครอยากได้ยาบ้าก็สามารถเดินทางไปได้ตามพิกัดที่ทางเจ้าของเฟซเนี่ย
โพสต์ไว้ด้วยคุณดูสิรับสมัครพนักงานหลายอัตรานะฮะ
แล้วก็ถ้าจะซื้อตรงนี้ก็ซื้อผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับอยากได้ยาบ้าตามที่อยู่นี่เลยครับ
มีเยอะครับพิกัดนี่ติดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขายส่งอะไรเนี่ยฮะ โชว์สรรพคุณอะไรเนี่ยนะครับ ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะหลังจากมีการแชร์คลิปนี้ออกไป
ชาวเน็ตแน่นอนครับวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
ส่วนใหญ่ให้ความเห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้มีการรับสมัครตัวแทนขายยาบ้าออนไลน์แบบโจ๋งครึ่มแบบนี้
ไม่เคยเกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองกันแล้วหรือไง
นี้ทำไมตำรวจปราบไม่หมดสักที
ถ้าจับได้คราวนี้ต้องปราบแบบถอนรากถอนโคน
คุณคือชุดปฏิบัติการที่พลตำรวจโทสมหมายเคยปฏิบัติการ
พร้อมกับหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องไปปราบปรามไอ้แก๊งมันทุกเม็ดเนี่ย
เขาใช้ชื่อยุทธการก็คือยุทธการขุดรากถอนโคนอยู่แล้ว
แต่ทีนี้พวกนี้เขาใช้โลกโซเชียลในการติดต่อสื่อสารกัน
ในการค้ายาบ้าในการรับสมัครคนขายในการสร้างเครือข่าย

แต่คือยังไงมันก็ต้องไปตรวจสอบไงคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะหรือนะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเป็นวิธีหนึ่งของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
ที่จะลวงเหยื่อที่จะขายเนี่ยให้มาทำแบบนี้ เออ ครับ

ตำรวจเคยจับกลุ่มเครือข่ายผู้ค้าบรายสำคัญในภาคเหนือตอนล่างมาแล้ว

ลากถอนโคนไปถอนโคนกันที่พิศนุโลกนะครับ
ซึ่งกลุ่มนี้มีพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมป่าเถื่อน
หากลูกค้ารายย่อยนำมายาบ้าไปแล้ว
ไม่ยอมโอนเงินหรือเรียกว่าบิดของ

ก็จะสั่งลูกน้องเข้าไปอุ้ม
แล้วจับตัวมามัดมือมัดเท้ารุมแบบนี้นะครับ
แล้วทั้งกระทืบทั้งชกทั้งต่อย
ทั้งใช้อาวุธไม้เบสบอลอะไรทุบตีทำร้ายร่างกาย
ก่อนที่จะถ่ายคลิปเก็บเอาไว้
แล้วค่อยๆทยอยมาลงใน เฟซบุ๊ก เพื่อเป็นการขู่ เชือดไก่ให้ลิงดูไม่ให้ลูกน้องหรือเครือข่ายราย ค่ะ
ไม่ได้แบบนี้และก็ทำให้ผู้ค้าคนอื่น
สมาชิกของเขาเกรงกลัวนะครับ
หากรายใดแข็งข้อก็ส่งมือปืนไปเก็บ

หนักสุดก็จะเอาที่อยู่ในบัตรประชาชน
พ่อค้ารายย่อยได้ให้ไว้กับแก๊งนี้
ตอนที่สมัครไปข่มขู่ญาติพี่น้องครอบครัวอีกด้วย
คุณผู้ชมคลิปเหล่านี้เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียล
ตำรวจก็กำลังทำหน้าที่ในการตรวจสอบ
แล้วก็ขุดรากถอนโคนกันต่อไปนะครับ

คือมันมีออกมาเรื่อยเลยนะคะแบบนี้